เอาละค่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการปรับรามยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
ต้องบอกว่าอวสารแก๊งแฝดธมิน
ถามว่าแก๊งแฟลตธมินคือใครมาจากไหน
แฟลตธมินคือเป็นขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคกลาง

ก่อนหน้านี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
พยายามที่จะไปจับแฝดธมินคู่นี้
ก็คือมิกกับแมทคิสเนอร์
แต่ปรากฏว่าพี่หนีไปต่างประเทศ

ส่วนน้องถูกตำรวจยิงเสียชีวิตนะคะ

ตำรวจชุดชายะสยบภัยรี

ลงพื้นที่ไปจับกลุ่มแม่ของแฝดธมิน

ไปจับกลุ่มพร้อมกับนาคที่กำลังจะบวช

ฟอกเงินจากการค้ายาเสพติด
ก็คือทั้งสองคนมีหมายจับครั้งเก่าก่อนหน้านี้นะคะ
เรื่องของการค้ายาเสพติด
เมื่อวานนี้นำโดยพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขค่ะ
เป็นตำรวจชุดชัยยะสยบภัยรี

สวมเสื้อกันกระสุนพร้อมกับอาวุธครบมือ

ปาดหน้าขบวนแห่นาคกลางถนนในอำเภอบ้านหมอ

หลังจากนั้นก็เข้าไปชาร์จรถที่มีนาคแห่ขบวนอยู่
ไปจับกลุ่มนางสมคิดอยู่เลิศ
นางสมคิตเป็นแม่ของนายชัยวุฒิและนายสารวุฒิธารีรักษ์
สองคนเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน
คนหนึ่งชื่อแม็กซ์คนหนึ่งชื่อมิกคิสเนอร์
ทั้งสองคนก่อนหน้านี้ตำรวจเขาไปจับกลุ่มมาแล้ว
อย่างที่บอกไปว่าพี่หนีน้องตาย
นอกจากจะจับกลุ่มแม่ของแฝดธมินแล้วไปจับกลุ่มนายวัฒนาทองโสม
ขณะที่กำลังจะไปบวชนะไปบวชที่วัดอีกวัดแห่งหนึ่ง
ทั้งสองคนมีหมายจับนะคะ
มีรายงานด้วยค่ะคุณผู้ชมว่าปฏิบัติการในการจับกลุ่มครั้งนี้
ตำรวจแบ่งกำลังกันเป็นสามชุด
แรกเป็นชุดช้าจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายสาร

พื้นที่โดยรอบป้องกันการชิงตัวผู้ต้องหา
หรือต่อสู้ระหว่างการเข้าจับกลุ่ม
ส่วนชุดสุดท้ายคือชุดที่๓
อันนี้เป็นกำลังเสริมชุดใหญ่
หากเกิดการปะทะหรือเหตุฉุกเฉิน
ก็ชุดนี้จะเข้าปฏิบัติการทันที
ตำรวจปรับปรามยาเสพติดนะคะได้มีการนำตัว
นางสมคิตและนายวัฒนามาสอบสวนขยายผล
พบว่าผู้ต้องหาทั้งสองคน
มีเส้นทางการเงินไปเกี่ยวข้องกับแก๊งแฝดธมิน
มีการรับโอนเงินและนำเงินที่ได้ไปซื้อทรัพย์สิน
ไปซื้ออสังหาริมทรัพย์จำนวนมาก
และจากการตรวจสอบประวัติของนายวัฒนา

ไปพบว่ามีหมายจับในคดีค้ายาเสพติด
ในจังหวัดสระบุรีสองหมายจับ

ตำรวจข้อนำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติม
กองบัญชาการตำรวจปรับปรามยาเสพติด
นางสมคิดแม่ของแฝดธมินบอกว่า
คือตอนนี้ยังให้การปฏิเสธ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีส่วนรู้เห็น
กับขบวนการค้ายาเสพติด
คุณแม่บอกว่าตัวเธอรับจ้าง

แล้วก็ไม่รู้ว่าแฝดผู้พี่

ขออภัยนายชัยวุฒิธารีรักษ์
ตอนนี้หลบอยู่ไปประเทศเพื่อนบ้าน

มีที่ดินอยู่เยอะมากเหมือนกันนะ
นี่คุณผู้ชมพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขนะ
ท่านบอกเลยนะว่าสังเกตไม่ยากหรอก

รายได้ต่ำรสนิยมสูง
รายได้สามร้อยแล้วเอาเงินที่ไหนไปซื้อที่คะ
ทรัพย์สินนี่มหาศาลนะ

หรือไม่บางคนก็ถ้าสังเกตก็คือ
ไม่ค่อยมีงานเป็นหลักเป็นแหล่ง

อย่างแก๊งแฝดธมินที่ถูกจับกลุ่มได้ก่อนหน้านี้
ไม่ใช่ถูกจับกลุ่มได้คือพี่หนีน้องตาย
เขาอ้างบอกว่าคือเขามีรายได้จากการขายรถยนต์มือสอง
ซื้อรถหรูซื้อซุปเปอร์คาร์มาขับอวดกันเนี่ยนะคะ
คือจากการเข้าจับกลุ่มทั้งสองคนเนี่ย
เป็นการขยายผลจากปฏิบัติการ

เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา

กวาดล้างแฝดธมินผลไม้พิษ
ในการเข้าบุคคลเครือข่ายของนายชัยวุฒิและนายสารวุฒิ
ธารีรักษ์แฝดที่ค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคกลาง สาม จังหวัด
ก็คือสระบุรีลบบุรีพระนครศรีอยุธยา
ครั้งนั้นได้ของกลางเป็นยาเสพติดจำนวนมาก
แล้วก็ทรัพย์สินเนี่ยโอ้โหขายรถมือสองทรัพย์สินหลักร้อยล้านนะคะ
แต่ว่าธุรกิจมือสองตอนนี้ก็ ซบเซานะคะ ก็ตามเศรษฐกิจนะ
ส่วนผู้ต้องหาทั้งคู่นายสารวุฒิแฝดคนน้องเนี่ย
ถูกลอบยิงเสียชีวิตที่หน้าร้านเสริมสวยริมถนนในจังหวัดลบบุรี
ส่วนแฝดผู้พี่ไหวตัวทันหลบหนีไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งตอนนี้เนี่ยตำรวจก็พยายามที่จะประสานติดตามตัวจับกลุ่ม
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะเอาล่ะก็ถือว่า
ใกล้อวสานแล้วนะสำหรับแฝดธมินเนี่ย
คือถ้าเกิดว่ากวาดล้างแก๊งขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่นี้ได้เนี่ยสุดยอดเลย
สุดท้ายหน้าก็ไม่ถึงวัดนะเมื่อกี้นะ